พาไปดูเจ้าพ่อกันหน่อย

ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรพอเอาลงในช่องในชาแนลของตัวเองเนี่ย
คนติดตามคนตามไปดูตามไปแชร์กันเยอะเลยทีเดียวนะ
โดยเฉพาะเหล่าบรรดาแขกรับชงรับเชิญทั้งหลายเนี่ย

คิวฮอตคิวทองแต่พี่อีทก็หามาได้ค่ะ

พูดคุยทำอาหารคุยกันแบบสนุกสนานผ่อนคลาย
แบบที่แบบเราไม่เคยเห็นมาก่อนว่าเขาจะเป็นแบบนี้ได้
แต่ว่าล่าสุดค่ะไม่รู้ว่าแขกรับเชิญเนี่ย
กลัวโดนพี่อีทแกล้งหรือเปล่าค่ะ
พี่อีทก็เลยทำการเดินทางกลับบ้านที่กาลสิน
ระหว่างทางเดินกลับบ้านพี่อีทผ่านโรงเรียนที่ตัวเองเคยเรียนคุณผู้ชม
กำลังเปิดหมวกทำการแสดงหน้าโรงเรียนกันอยู่

บวกกับเฮ้ยเนี่ยรุ่นพี่นะสิทธิ์เก่าโรงเรียน

สั่งให้ทีมงานจอดรถบัตรเดี๋ยวนี้
ลงไปร่วมทำการแสดงกับน้องซะเลย
สนุกสนานขนาดไหน ไป ชมจ้า เปิด หมวกพอดี

ก็เริ่มจากจุดเล็กๆวงแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ
เชอรี่คะน้องนายหายที่ใส่เสื้อแดงหล่อมากเลยค่ะ

หลังจากนั้นพี่อีทเขาก็เดินทางไปที่บ้าน

ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยคุณผู้ชมเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย
ไปบอกคุณพ่อนะก็ก่อนจะมา

ที่สำคัญไม่ได้กลับบ้านนี้มาตั้งสามปีแล้วด้วย
พร้อมกับพาไปดูบ้านหลังงามที่คุณพ่อคุณแม่ทำเซอร์ไพรส์กลับด้วยค่ะ
ด้วยการสร้างจากเงินน้ำพักน้ำแรงในการทำงานของพี่อีท
คือพี่อีทก็ส่งเงินให้ทางบ้านส่งตลอด
ตลอดแต่ไม่ได้รู้หรอกว่าที่บ้านเอาไปใช้จ่ายอะไร

แล้วก็ที่นาของเจ้าตัวเก็บหอมรอมริดกว่า

ถูกต้องร้อยไล่คุณผู้ชม
เห็นบรรยากาศแล้วอยากจะกลับบ้านนาบ้านนอกบ้างเลยคุณผู้ชมค่ะ

และที่แน่นอนนะใครที่มารายการสแตกแดกตับของพี่อีทนะคะ
ก็ต้องมีการตั้งโต๊ะทำเมนูซอยจุสุดแซ่บทานกันด้วย
และเทปนี้ค่ะได้เห็นโมเมนต์คุณพ่อนะ

แบบว่าน่ารักอบอุ่นมาก

สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด
กินอาหารแบบว่าเมนูโปรดของเราในวัยเด็ก

เห็นเลยว่ามีความสุขขนาดไหน
แล้วดูหน้าคุณพ่อเขาสิได้เจอลูกชาย

อยากกลับบ้านต่างจังหวัดเหมือนกัน